เที่ยงวันแบบนี้มีข่าวให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันเยอะ

คุณผู้ชมครับมาดูการประชุมคอรมอกันก่อนนะครับ
เราไม่ค่อยได้สนใจเนื้อหาการประชุมเท่าไห
เพราะว่าเดี๋ยวตอนเย็นเราถึงจะรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบ
แต่ว่าเราสนใจบรรยากาศก่อนการประชุมคอรมอ

พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีนะฮะ
ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรี
ก็ทีมข่าวของเราก็สังเกตบอกโอ้โหท่านนายกสีหน้าบึ้งตึงเลย

แล้วก็ไม่ค่อยตอบคำถามสื่อมวลชนหน้าบึ้งมาแบบนี้
สื่อมวลชนต้องถามเรื่องหนึ่งแน่
กรณีของร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่า
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกร
ที่มีสื่อออสซี่หรือว่าสื่อออสเตรเลีย
เขาตีพิมพ์ข่าวว่าร้อยเอกธรรมนัฐ
เคยถูกจำคุก สี่ ปีในคดียาเสพติดเมื่อปี สองพันห้าร้อย
แล้วก็ผู้สื่อข่าวก็คงเชื่อว่านายกคงบึ้งเกี่ยวกับกรณีนี้
แล้วก็รู้เลยว่าผู้สิทธิ์ข่าวจะต้องถามกรณีนี้แน่นอนนะครับ
นายกก็พูดบ่นกับตัวเองบอกว่าตอนเช้าอารมณ์ดี
มาถามให้เสียอารมณ์เปล่านะครับ
แล้วก็นายกได้เยี่ยมชมโครงการสคบงดพลาสติกทิ้งปิ่นโต
โชว์ถุงผ้าซึ่งนายเทวัลลิปตะพลบ
รัฐมนตรีประจำสำนักนายยกรัฐมนตรีนำคณะผู้บริหาร
และเจ้าหน้าที่สคบเข้าพบนายก
แล้วก็เอาเรื่องของถุงผ้าปิ่นโตอะไรมาเป็นตัวอย่าง
ให้กับนายกได้ดูบอกข้าราชการจะไม่รับถุงพลาสติก
ปิ่นโตแล้วก็ใช้ถุงผ้านายกรัฐมนตรี
ก็เลยรับปิ่นโตมาจากนายเทวัลลิปตะพันลบ
และจากนั้นก็มอบปิ่นโตใส่กับข้าวไปให้เจ้าหน้าที่
บอกเจ้าหน้าที่ใกล้ตัวบอกว่าเนี่ย
เอาไปใส่กับข้าวซะจะได้ไม่เป็นเรื่อง

แต่ก็กลายเป็นว่าเรื่องเล็กน้อยกระจ๊อกกระแจ๊ก
พูดไปถึงกรณีที่ลงพื้นที่พิศนุโลกสุโขทัย
ที่มีเรื่องของกับข้าวมื้อแรกของนายก
ที่ใส่กล่องพลาสติกกล่องโฟมเนี่ยนะฮะ
ฟังเสียงนายกรัฐมนตรีเครียดหน่อยนะครับ
ก็พูดเปลยกับคุณเทวัลลิปตะพันลบ
แล้วก็พูดถึงบอกว่า
ช่วยกันลดข่าวที่เป็นกระพีกระพีลงหน่อย
ถามกันให้อารมณ์เสียหยุดได้นะครับ
ส่วนบรรดาบรองนายยกรัฐมนตรีทั้งพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ

รวมถึงบิ๊กป๊อกพลเอกอนุพงศ์เผาจินดา
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็พูดตรงกัน

บอกว่าก็เป็นเรื่องที่ร้อยเอกธรรมนัฐต้องชี้แจงต่อสังคมเอง
แต่เชื่อว่าจะไม่กระทบต่อภาพรวมรัฐบาลเป็นเรื่องคนคนเดียว
และร้อยเอกธรรมนัฐก็บอกว่าเคลียร์ไปแล้ว

เขาก็มีการปล่อยตัวมาแล้วนี่พลเอกประวิทย์บอกนะครับ
ส่วนจะมีกระบวนการจ้องล้มรัฐบาลในเรื่องนี้หรือไม่
พลเอกประวิทย์ก็บอกว่าก็แล้วแต่จะคิดนะครับ
ถามว่าได้เจอร้อยเอกธรรมนัฐหรือยัง

ยังไม่ได้เจอเลยก็เลยยังไม่ได้พูดคุยกันนะครับ
ขณะที่เมื่อเช้านี้โอ้โหสื่อมวลชนจับจ้องเลยนะฮะ
ว่าร้อยเอกธรรมนัฐเองก็ต้องเดินทางมาร่วมประชุมคอรมอนะครับ
ก็มาถึงสถานที่ในการประชุมคอรมอ
หลังจากที่นายยกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีคนอื่น

ไม่ได้ตอบคำถามสื่อที่มารอนะ
บอกว่าจะชี้แจงตอบโต้เรื่องนี้หรือไม่สื่อก็ถาม
ร้อยเอกธรรมนัฐเพียงแค่โบกมือแล้วก็ยิ้มให้เท่านั้น
ก่อนเข้าร่วมประชุมคอรมอทันทีนะครับ
บอกว่ากำลังดำเนินการฟ้องร้องสื่อออสเตรเลียอยู่นะครับ
เชื่อว่าการรายงานข่าวของสื่อออสเตรเลียนั้น
เป็นส่วนหนึ่งของขบวนการนอกประเทศที่จ้องล้มล้างตนเอง
แล้วก็บอกว่านักข่าวก็โทรมาเหมือนกันนะครับ
ตัวร้อยเอกธรรมนัฐก็บอกว่านักข่าวเขียนข่าว
โดยไม่เข้าใจระบบการพิพากษานะครับ
ก็ต้องรอติดตามความคืบหน้าต่อไปนะครับ